ฮัลโหลฮัลโหล แวะมาเช็คดวงกับเจหลี่เจ้าเก่า เจ้าแรก ไม่มีสาขาอีกแล้วนะจ๊ะ แหม ช่วงนี้หลีละหนักใจ เพราะเจอแต่เรื่องให้ปวดเศียรเวียน head ไมเกรนพุ่ง จนหลีต้องขอ FaceTime แจ้งเจ้ากรรม เพิ่ม point เติมแต้มบุญกันนิดหนึ่งงอกถามดวงรู้ ถามโชครู้ เพราะฉันคือ สิริมงคล
ดึงดาว มาเล่าสู่กันฟัง ห้าราศีระวัง ซวยซ้ำซวยซ้อน เดือนกุมภาพันธ์ รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีกัน เหมือนกับว่าเดือนนี้จะดี ถ้าไม่มีเพื่อนซีมาคอยจ้องจับผิด เพราะชาวกันมีผลงานดี สุดเพอร์เฟกต์
แบบว่าเธอดีเกินไปจนหน้าหมั่นไส้ พอถึงเวลาลมเบาๆเมื่อไหร่ละก็เตรียมระวังว่าจะถูกเหยียบซ้ำได้เลย

อันดับสี่ราศีพฤษภเพิ่มพ้นเคราะห์ไปไม่ทันไรก็มีผู้ใหญ่มาคอยเกาะแกะจ้องใส่ความให้รู้สึกหนักใจไปอีก
หนูทำอายายผิดเหรอเพราะฉะนั้นชาวพฤศพเตรียมจะทำอะไรต้องทำให้โปร่งใสจริงใจชัดเจน

อันดับสามราศีธนู เป็นช่วงหัวใจว้าวุ่น เรื่องวุ่นยังเละกลายเป็นโจ๊กโซจูเฮ้ย เพราะอยู่ดีๆ ก็ดันมีเซอร์ไพรส์ให้เสียตังค์จากเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ระวังเอกสารหรือสัญญาที่เคยได้ทำไว้ก่อนหน้าอาจทำให้มีน้ำตาตกใน
ชาวธนูโปรดใช้สติแล้วเดี๋ยวหลีเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
อันดับสองราศีมีนดวงแรงแซงทางโค้งเพราะชาวมีนโดดเด่นเจิดจรัสเสียจนเกิดเรื่อง
ทำให้มีมารผจญถูกใส่ร้ายกลั่นแกล้งถูกนินทาถูกตำหนิต่อว่า
แต่หากว่าใจเย็นๆทำตัวเป็นแม่พระนางฟ้านางเอกก็จะก้าวข้ามความซวยนี้ออกไปได้โอ
อันดับหนึ่งราศีเมทุนตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวแต่ห้ามทิ้งสติ
เพราะความซวยจะมาในรูปแบบไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำ
ชาวเมทุนจะได้เจอหมอมากกว่าเจอเพื่อนเพราะมีโอกาสป่วยถึงขั้นผ่าตัด
มีโอกาสรถเฉียวชนอย่างนี้ต้องระวัง ถ้าสนใจถามหาประกันแวะมาปรึกษาหลีได้นะ
หลีขายประกันอยู่ อิอิล้อเล่นนา เอาล่ะ ดูกันอีกที กับห้าอันดับราศี
ระวัง ซวยซ้ำ ซวยซ้อน เดือนกุมภาพันธ์
ต่อให้ดวงบอกว่าจะซวยอย่างไรแต่ถ้าใช้ชีวิตให้มีสติทุกอย่างก็จะผ่านไปได้นะจ๊ะ
จบสวยๆ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีมีชัย I love you.